ร้องหมอปลาออกโรงช่วยผีสิงร่างเป็นว่าเล่น
คือมีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นกับหลายครอบครัวหลังจากหมอปลาวางมือไปชั่วคราว

แล้วก็กุมารทองน้องมะนาว
กุมารทองน้องมะนาวหมอปลาไปวงแตกเลยครับคุณผู้ชมฮะ
เกิดอะไรขึ้นหมอปลามือปราบสัมภเวษีกับพี่น้ำฟ้าแล้วก็ทีมงานไปเลยฮะ
ไปที่บ้านพักของนายภูทะเนศยุภาพินหรือว่าแฟรงค์
แล้วก็นางสาวอุทัยรัฐอุต้นหรือว่าส้ม
ที่ตะบนหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
หลังจากได้รับการร้องเรียนนะครับบอกว่ามาช่วยเจรจากับเจ้ากุมารทองน้องมะนาวหน่อย
ว่าน้องต้องการอะไรทำไมถึงมาทิ้งรอยเท้าปริศนาไว้เต็มบ้านไปหมด
คนในบ้านกลัวกันหมดแล้วหมอปลาครับเข้าไปดูรอยเท้ากุมารตามจุดต่างทั่วบ้านเลย
หมอปลาพยายามไปจับสัมผัสแบบที่เคยทำทุกที่นะ
ไปจับวัตถุต่างที่มีรอยเท้าประทับอยู่ไปสูดดมกลิ่น
จะพิสูจน์ว่ามีวิญญาณหรือเปล่าโอ๊กอ้ากไหมโอ๊กอ้ากไหมมีพลังงานแฝงไหม

แต่พอเดินสำรวจรอบบ้านทั้งชั้นบนชั้นล่างห้องนอน
ที่มีคนเคยพบรองเท้าแล้วก็มีลูกมะนาวโยนเข้ามาในห้องอะไรแบบนี้นะ
หมอปลาบอกว่าไม่รู้สึกอะไรไม่หาวไม่ผอืดผอมไม่อาเจียนอะไรทั้งสิ้น
แต่หมอปลาสังเกตเห็นความผิดปกติอย่างหนึ่งที่รอยเท้าของกุมารทอง
คือดูคล้ายกับมีรอยนิ้วมือคนเนี่ยอยู่แทบจะทุกรอยเลย
และยังพบไอ้จุดหนึ่งจุดตรงกลางของรอยเท้าเนี่ยมันเหมือนเหมือนมีนิ้วชี้คนอยู่

มีทั้งรอยเท้าและรอยนิ้วด้วย

คือหมอปลาบอกเฮ้ยถ้าผีน่ะไม่มีนะไม่มีหรอกรอยเท้าอะไรแบบนี้
ถ้าเป็นผีนะทำเอาคุณแฟรงค์ที่ผมบอกครับ
พอพูดเท่านั้นแหละโอ้โหวงเกือบแตกครับคุณผู้ชมลองฟังดูฮะ

มันค่อนข้างชัดเจนว่ามันเป็นลายนิ้วมือคนนะครับ
เนี่ยพี่ลองเอาแป้งแล้วลองเอามาเทียบ
มันจะรู้เลยนะคนในครอบครัวพี่นี่แหละ

หลังจากได้ยินหมอปลาพูดแบบนี้
เห็นไหมครับคุณผู้ชมเลิกลากฮะเลิกลากกันหมดเลย

เพราะว่าผีไม่มีลายนิ้วมือไม่มีลายนิ้วเท้า
งั้นก็ต้องคนอะสิ มีแต่คนเท่านั้นละดอม
ฉะนั้นรอยเท้าที่เกิดขึ้น

หมอปลาบอกไอ้คนที่เจอคนแรกกันแหละ

ไม่รู้ว่าทำต้องการอะไรหมอปลาบอกนะ

อย่าคิดทำแบบนี้อย่าหาทำแบบนี้อีก

ไอ้เคสเนี้ยไอ้คนทำอะ

ซึ่งผีมันจะเดินยังไงอะ รอยเท้าผี
เดินกับพื้นแต่นี่เดินข้าง หน้าต่างประตู

คือเอาง่ายเลย มันไม่เนียน

มันเหมือนกันมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เขามีการทดลองกันด้วยใช่ไหมดอม
เอานิ้วเอานิ้วแปะกับแป้งใช่ไหมแล้วก็ไปแปะแปะแปะตรงกำแพงดูตรงกระจกดู
อ่า หมอปลาพูดประมาณว่า ไม่เนียน ไปเรียนมาใหม่ประมาณนั้น ผีมันจะเดินยังไงเท้าผีมันต้องเดินกับพื้น พี่เดิน
หลังจากหมอปลาเข้ามาพิสูจน์นะครับแม้ว่าคือจะบอกว่าคนทำ
แต่เจ้าของบ้านก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะแต่ก็ยังงงหมดแล้วใครทำอะ
ใครมาสร้างเรื่องป่วนแบบนี้เนี่ยที่ทำให้ทุกคนกลัวไปหมด
หมอปลาแนะนำเลยถ้าอยากรู้นะอยากรู้ความจริงนะทำยังไงทำยังไง
ติดกล้องวงจรปิดผมว่ากุมารทองอาจจะไม่อยู่แล้ว
ปิด เออนะฮะอ้าวผ่านเรื่องนี้ได้กุมารทอง พอรู้ว่ามีกล้องแล้วเนอะ
น้องมะนาวฮะ ค่ะ